เราไปดูวินาทีการซ้อมนะครับซึ่งถือว่าสำคัญมาก
กับการลงซ้อมครั้งแรกอย่างเป็นทางการของชัชชุออนโมกศรีครับ
เดินทางไปเล่นที่ญี่ปุ่น
แล้วก็ต้องปรับตัวเพื่อโอกาสในการลงเล่น
สโมสรในศึกวีลีกของญี่ปุ่น ก็เริ่มต้นด้วยการแยกซ้อมเดี่ยวกับ
เนอร์ประจำทีมซึ่งมีโปรแกรมให้เดินรอบสนาม
ลับกับการวิ่งจ๊อกกิ้งเบาแล้วก็ทดสอบสเต็ปการเคลื่อนที่แบบต่าง
เพื่อดูสภาพข้อเท้าที่ได้รับบาดเจ็บตั้งแต่เอเชียนเกมส์
ต่อเนื่องจนถึงศึกชิงแชมป์โลกหลังจากประเมินแล้วนะครับ
ก็บอกว่าไม่มีอาการเจ็บให้เห็นบุ๋มบิ๋มก็เปลี่ยนมาซ้อม
รับบอลเสิร์ฟเบาแล้วก็วอร์มไหล่ก่อนที่จะซ้อมกระโดด
ขึ้นตีบอลหน้าตะข่ายห้าลูกจำนวนสี่ชุดซึ่งก็จบลงไปด้วยดีครับ
ชุออนนั้นมีลุ้นในการประเดิมสนามให้กับทีมบลูแคสด้วยนะครับ
จะลงเล่นนัดแรกในศึกวีลีกระดูกาลใหม่พบกับทางฮิตาชิริเวล
ในวันที่ สาม พฤศจิกายนนี้ครับ